แต่บอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะว่าคาเฟ่ร้านนี้ไม่ธรรมดา

ตั้งแต่ชื่อร้านเลยชื่อร้านเก๋
แฝงไปด้วยข้อคิดแล้วก็ความเชื่อ

ไม่ใช่ชื่อร้านเก๋
ชื่อร้านอะไรบรรยากาศเป็นยังไงไปดูกันค่ะ

เก๋ค่ะเก๋นี่คือเป็นคำสรรพนามวิเศษนะคะ
วิเศษอธิบายถึงความแปลกความสวยความปังความอลังการ
ต้นไม้สูงนะคะแล้วก็มีมุมต่างสวยงามมากเลย
งั้นฉันจะบอกชื่อร้านเลย บอกเลย
และเฮียที่ว่านั่นก็คือ อุ้ย
นี่ค่ะตัวเงินตัวทอง

มันเป็นที่อยู่ของมันละมั้งเนี่ยดูสิ

ร้านเนี่ยเขาตั้งอยู่ริมถนนสายบุรพาชลทิศหมู่แปด
ตำบลเนินค้ออำเภอแกลงจังหวัดระยองแล้วคุณดูเออ
พี่เฮียเดินมาเล่นแบบใกล้ชิดเลยนะ ค่ะคือร้านเนี้ยนะ เออ
คุณผู้ชมที่เห็นไปเมื่อสักครู่เนี่ยก็เป็นการตกแต่งสไตล์ยุโรป
บรรยากาศแบบคันทรี่นิดมีต้นไสอายุเกือบร้อยปีด้วยนะ
คือคุณชิสาบรรยากาศร้านเขาสวยมีน้ำไอ้น้ำอย่างนี้
มีมีตัวเงินตัวทองมาด้วยไหม ไม่มีไม่มีอันนี้เป็นน้ำที่เขาทำขึ้นมา
แต่ว่าบ่อที่พี่เฮียเขาอยู่เนี่ยอยู่อีกที่นึง
ซึ่งเจ้าของร้านเนี่ยเขาก็บอกว่าอยากจะตั้งชื่อร้านตามบรรยากาศ
ผู้อยู่อาศัยก็เลยตั้งชื่อแบบนี้แหละว่ามองเฮียคาเฟ่
แต่ละตัวนี้ไซส์ไม่ธรรมดานะเขาอยู่กันมานานแล้วไง
เขาก็ตัวใหญ่หน่อยโอ้โหดูบรรยากาศกันไปเพลิดเพลิน
ไปดูเมนูอาหารหน่อยคุณชนะที่นี่เขามีอะไรให้ทาน
เนี่ยพาคุณผู้ชมไปกินยำปลาแซลมอนนะ
แล้วก็ยังมีแกงเผ็ดพื้นบ้านทอดมันประแสนะคะก็เป็นเอ่อ
ทอดมันชื่อดังในพื้นที่ระยองนั่นแหละ เอาย้ำอีกทีตรงนี้ไม่มี
ไม่มี แต่ตรงนี้มีแต่ในร้านของผมไม่มีนะ ไม่มีอะคนละจุดกัน
เออก็คุณผู้ชมตามสบายเลยเนี่ยอยากจะซื้อน้ำดื่มซื้อเครื่องดื่ม
ฟงกาแฟมาถ่ายรูปมาชมเฮียก็ได้เหมือนกัน โอ้มันมิติใหม่จริงจริงนะ
คุณชิสา มันก็เป็นการแบบพักผ่อนแบบใกล้ชิดธรรมชาติไงคุณชนะ
ตามคอนเซ็ปต์ของร้านเลยว่ามองเฮียคาเฟ่ อุ้ย มันไม่ทำอะไรผมกลัวเท เกิด
เกิดมันพุ่งพวดเข้าใส่ทำไงอะ เรามีรั้วกั้นอยู่ค่ะคุณชนะ
ปลอดภัยได้น้องเฮียเนี่ยเขาเป็นมิตรกับประชาชน
กับลูกค้าเป็นมิตรเป็นมิตรไปทำอะไรมัน โอ้เหรอ
ค่ะไปถามเจ้าของหน่อยไหม คุณคนทรสชาญเชี่ยวอายุสี่สิบสองปีนะ
อ่าบอกหน่อย เขาบอกว่าที่ทางร้านเนี่ยนะคะ
ทำแบบนี้ก็เพราะว่าเคารพนับถืออยู่แล้ว
อเคารพนับถืออะไรล่ะเคารพเรื่องต้นไซส์เนี่ยค่ะ
ต้นไสที่อยู่ในบริเวณร้านเนี่ยนะต้นไสอายุกว่าร้อยปี

แล้วก็มีเรื่องเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดด้วยยังไงครับ
เป็นเรื่องที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จมากขึ้น
ลูกน้องในร้านนะก็เคยถูกโชคลาภจากต้นไสนี้บ่อยครั้งเลยทีเดียว
เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าใครอยากจะมาชมธรรมชาติและอยากขอโชคลาภ
ร้านนี้เลยเหมาะเลยนะ
แล้วให้เบอร์ไว้แล้วกันเผื่อใครอยู่ใกล้ระยอง

แต่จุดที่ไปมองเฮียเนี่ย

เฮียก็ยินดียินดีต้อนรับ
หรืออยากจะไปขอโชคกับต้นไสนี้ก็ได้เหมือนกัน